ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้
ร้องได้ให้ร้าง
ร้องได้ให้ล้าน
ตัวเล็กแต่แซ่บเหลือเกินเล็กพริกขี้หนู

รับแล้วสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
ในที่สุดเขาก็ทำได้จริงนะครับ
อย่างสวยงามอย่างเพราะพริ้ง

ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

เล่นลิเกแล้วก็หันมาร้องเพลงลูกทุ่ง

ทำให้คุณกุ้งแจ้งเกิดในวงการลูกทุ่งเลย
นะฮะ แม่ นะคะ โอ้โห โหเก่งจังเลยอะขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหม เก่งเนาะ
ครับตอนนี้มาดูซิว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะผ่านครึ่งทางของร้องได้ให้ล้าน
ได้หรือไม่พร้อมสำหรับเพลงที่ห้าไหม เพลงนี้หกหมื่นนะ พร้อมครับ
หกหมื่นนะถ้าน้องตั้มพร้อมอินโทรเพลงที่ห้านะฮะ
มูลค่าหกหมื่นบาท มาเลยครับ

เพลงที่เก่าจริงนะครับ รู้จักครับ แล้วก็ร้องอยู่คอคอเล่นที่บ้านเหมือนกันครับ แต่แต่ก็ไม่แน่ใจ รู้จักแต่รู้จักใช่ไหม รู้จัก
เรื่องเนื้อนะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เก่า ใช่ ใช่ครับ แต่ส่วนตัวแล้วตั้มเขาอยู่ริมคลองเขาอาจจะร้องเพลงนี้ ใช่ เพราะว่าเราใช้ เป็น original ด้วย นะคะ ใช่เออ นี่ต้องคนนี้ต้องอยู่ในยุคนั้นแน่นอน คุณแปะ แน่นอน เพลงนี้นะ แปะไม่มั่นใจว่าน้องตั้มจะทำได้หรือไม่ได้เพราะมันเพลงในอดีตด้วย ผมว่าน้องตั้มอาจจะห้าสิบ

มีความสามารถพี่แป๊ะก็เอาใจช่วย
ตอนนี้ด้านล่างทั้งห้าท่านใครคิดว่าตั้มจะไม่ใช้ตัวช่วยบ้าง
มีใครที่คิดว่าจะไม่ใช้ไหมคะ ทุกคนคิดเป็นเสียงเดียวกันหมด
คืออยากให้ใช้ตัวช่วยนะตอนนี้ ควรจะใช้นะ ข้างล่างห้าเสียงแล้ว
นี่มีคุณแป๊ะคุณแป๊ะเนี่ยบอกให้หยุดเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่น้องก็ไม่หยุดนะครับ
ตอนนี้มีช้อยอีกอย่างหนึ่งให้ตั้มนั่นก็คือตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ
บูพาเวอร์นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ ใช้ครับ ขอบใจ

ดีใจมากที่ตัดสินใจใช้สักทีนะคะ
ตัวช่วยนะครับแผ่นที่หนึ่งถึงหก

หกครับ เลือกแล้วแผ่นที่หกค่ะ นะ
ที่หกอันนี้เลือกเองหรือว่า

ก็ไม่เป็นไรน้องไม่เชื่อพี่

ตัวช่วยของตั้มนะครับในเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทนี้
แผ่นที่เลือกคือแผ่นที่หกนั่นก็คือ
ตัวช่วยของตั้มแผ่นที่หกนั่นก็คือ

ไม่ใช่สิ่งที่อยากได้สักเท่าไหร่แต่ก็มีประโยชน์
หนึ่งคิดว่าอยากจะฟังแต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอ
เลือกต่อได้อีกนะฮะเลือกต่อได้อีกจนกว่าจะพอใจ
และถ้าเปิดแล้วก็สามารถเอามารวมเอามาฟังกลับมาฟังเพลงต้นฉบับได้อีก นะฮะ ครับ
ตอนนี้ตัดสินใจให้ดีก่อนนะฮะ
ตัดสินใจมาครับว่าตัวช่วยนะฮะเลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นป้ายจะเลือกเพิ่ม หรือไม่ครับ

ถ้าไม่ผ่านเพลงนี้ก็ไม่มีเพลงที่หกไม่มีเพลงที่เจ็ดนะครับ ค่ะ
ลงว่า เพิ่มนะ เพิ่มครับ

เหลือไว้หนึ่งแผ่นตกลงตัดสินใจที่จะไม่ใช้
คนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตั้งสติทำใจให้ดีท่อนไหนอยากฟังท่อนไหนครับเพลง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้

กันเห็นกันทุกที อืมมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ไฟฝัน
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
ทนที่ทนที่ทนไว้น้ำข้ามคลอง
คลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล
รักมันปากอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ
เอาความรักมาให้ขวัญใจเด็กความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้
แม่นว่าน้องเมตตาไหวน้ำมาหาพี่สักที
อืมลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน จากการที่เคยฟังเพลงนี้มานะฮะแล้วก็ฟัง
ด้วยความตั้งใจนะฮะถ้าพูดถึงทั่วไปนี่
เนื้อเพลงไปกันได้ ร้องแล้วตอนนี้รู้สึกยัง

ก็คิดว่าน่าจะใช่ครับ
ต้องถามคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับอายุเพลงนี้นะฮะ
นั่งพิจารณานั่งสมาธิอะไรก็แล้วก็
คิดว่าน้องตั้ม
แต่ตอนนี้พี่การันตีไม่ได้นะ
แต่พี่ก็เอาใจช่วยแล้วกันพี่ก็ให้ห้าสิบห้าสิบ

เหมือนเทศเหมือนอะไรอย่างนี้นะ เหมือนให้ปลง

เพราะน้องตั้มก็อยู่ในวัยนี้ก็คิดว่า
พี่เอากำลังใจช่วยกันแล้วกันแต่ก็ไม่ให้เต็ม

ร้อยหนึ่งก็ยังดีตั้งร้อยน่ะ

เพลงนี้คุณหนุ่ยน่าจะคุ้นชินเหมือนกันพอสมควร
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณหนุ่ย

เพราะว่าถ้าน้องไม่เลือกฟังตอนแรกก็
ผมยังคิดว่าเป็นฝั่งทางโน้นอยู่เลย
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้นยังยังยังคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่เลย

ฝั่งขนน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เขา เลือกฟัง ต้นฉบับเพราะ มันมีมันมีคำว่าขโนนอยู่ทาง โน้นเลยใช่ครับ
เขาถึงมั่นใจว่าถ้าเขาร้องขโน้นเนี่ย

เรามีร้องผิดได้หนึ่งคำ

ตึงเครียดเหมือนแบบสอบเอ็นทรานซ์เลยนะเนี่ย
ถึงเวลาหัวใจหยุดเต้นอีกแล้ว
สูดหายใจลึก

มูลค่าหกหมื่นบาท

อย่าร้อง ร้องได้นะร้องได้นะ
ถึงข้อนี้จะไม่ใช่ข้อเงินล้าน แต่ก็เป็นข้อที่ทรงเกียรติสมกับศักดิ์ศรีนักสู้
ไม่ว่าข้อนี้จะออกมาได้หรือไม่ได้ ก็คุ้มค่ามากๆนะคะ
เพลงที่ห้านะครับ มูลค่า หกหมื่นบาทนะครับ
คุณตั้ม ร้อง

ร้อง
ได้ให้ล้าน